สายไม่หลุดแน่นอนแม้จะใช้เครือข่ายแค่ สองจี เท่านั้น

แม้ว่าขณะที่การใช้งานจากสัญญาอินเทอร์เน็ต

ก็จะปรับเปลี่ยนความละเอียดไปตามเครือข่ายที่ใช้
ที่จะให้เห็นภาพวีดีโอสั้นของคู่สนทนาก่อนกดรับสาย
แต่จะรองรับการสนทนาแบบหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น
โดยเริ่มที่สหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ
และล่าสุดในบ้านเราก็ได้ยินมานะครับ
ว่าสามารถดาวน์โหลดได้แล้วเช่นกันนะครับ